ไปต่อกันที่พี่นิ้งกุลสตรีกันหน่อยค่ะเชื่อว่าหลายคนยังคงส่งกำลังใจกันต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดพี่นิ้งเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปพักผ่อนกับครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะสุขภาพดูจะดีขึ้นนะคะ
แล้วก็สีหน้าสีตาดูสดใสมากขึ้นด้วยค่ะ
หลังจากที่พี่ดิ้งอยู่โรงพยาบาลมานานถึงสองเดือนเต็มนะคะตอนนี้ได้กลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว
แล้วก็ต้องระวังเรื่องของโรคแทรกซ้อนด้วยพกยาติดตัวเอาไว้ตลอดค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่นิ้งได้โพสต์ภาพไปพักผ่อนที่ทะเลนะคะหลายคนเห็นแล้วแหมมันโล่งใจเนาะ
ตามกันไปด้วยล่าสุดพี่นิ้งก็โพสต์ภาพไปถวายสังขทานที่วัดค่ะ
พร้อมกับแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยใจความว่าเราทำบุญเพื่อให้ได้ผลดีหรือกรรมดีเกิดขึ้นกับตัวเอง
วัดใกล้โรงแรมที่สุดนี่แหละค่ะก็รู้สึกดีเมื่อได้ทำบุญด้วยแล้วก็ทำสิ่งดี
อยู่โรงพยาบาลนานไม่มีโอกาสได้ทำบุญนะคะมาทะเลก็เลยได้มีโอกาสถวายสังขทานถวายผ้าไตรแล้วก็ยาให้กับหลวงพี่นะคะ
ได้พรมน้ำมนต์แล้วมันชื่นใจค่ะซึ่งแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พี่นิ้งกันเยอะเลยนะคะ
ก็หลายคนอย่างที่เห็นกันเหมือนกันเลยเนาะเพราะว่าพี่นิ้งน่ะหน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของพี่นิ้งกันอีกครั้งนะคะเพราะว่าพี่นิ้งเองเนี่ยเป็นคนที่ยิ้มหวานตั้งแต่ตอนที่เล่นละคร
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังยิ้มสวยเหมือนเดิมนะคะก็ต้องขอให้พี่นิ้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นทุกวันนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ